ที่เรื่องของงูเงี้ยเขี้ยวขอกันหน่อยนะฮะ
ฝนตกแบบนี้งูจะเข้าบ้านบ่อยเป็นพิเศษ
แต่งูตัวนี้เป็นงูจงอ่างยักษ์นะคุณผู้ชม
มันเข้าไปเพื่อไปไล่กินตัวเงินตัวทอง

เขากล้ากินตัวเงินตัวทองตัวเงินตัวทองน่าจะใหญ่กว่าเขานะ
สิฮะเป็นงูจงอ่างค่อนข้างใหญ่มาก

บริเวณแปลงปลูกพืชผักสวนครัวอยู่ที่บ้านของนางวัลยา
คงสุกอายุห้าสิบเก้าปีนะฮะ
บ้านเลขที่สิบสามหมู่หนึ่งที่เมืองกระบี่ครับคุณผู้ชม
กู้ภัยต้องใช้เชือกคล้องกับไม้นำไปคล้องตัวงูหัวงูเนี่ย
เนื่องจากงูตัวนี้มันโอ้โหมันดุนะมันขู่ฟ่อฟ่อตลอดเลย

พบว่าลำตัวยาวกว่าสามเมตรครับ
ก็นำไปใส่ในถุงตะข่ายแล้วก็ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติกันต่อไปนะฮะ
เจ้าของบ้านเขาบอกว่าเขาไปเจองูจงอ่างยักษ
ขณะที่เธอเนี่ยกลับจากการไปซื้อของ

วิ่งหนีไปตั้งหลักก่อนแล้วก็โทรแจ้งกู้ภัย
เพื่อนบ้านบอกว่าก่อนหน้านี้เห็นงูตรงอางเนี่ย
มันกำลัง ไล่กินตัว เงินตัวทองอยู่ ที่ ไม่แปรรูป
แต่ว่าตัวเงินตัวทองมันหนีไปได้ซะก่อน
แต่งูมันก็ขดรออยู่ตรงแปลงผักนั่นเองนะครับ
อะไปดูอีกหนึ่งเรื่องของงูเหมือนกันนะ
ไปดูภาพนาทีที่นายวุฒิชัยพรเพิ่มสุข
เขาก็จับงูเหมือนกันนะฮะ

แล้วจับงูปกตินี่ใช้ตะขอใช่ไหม

คุณดูนะโอ้โหคือกล้าหาญชันชัยมาก
อย่าเรียนแบบนะคะเพราะต้องใช้ความเชี่ยวชาญ
นี่คุณดูจังหวะนี้อ้าว นั่นแหละค่ะโอ้แล้วอ้าปากกว้างมาก
เกือบร้อยแปดสิบองศาจังหวะอ้าปากของเขานะ
โอ้โหเนี่ยเจ้าเหลือมตัวนี้คุณผู้ชมมันตัวใหญ่มากนะคะ
คือให้เพื่อนอีกคนนึงหลอกล่อก่อนคุณเห็นไหม
เบนความสนใจอะล่อไปล่อมาเสร็จปุ๊บพอเขาตะปบด้านหลังได้เลยนะคะ
ไอ้งูตัวเนี้ยเจ้าเหลือมตัวเนี้ยมันไปกินไก่ที่บ้านบ้านเลขที่สิบเจ็ด
หมู่ที่หกตำบลทุ่งกระบืออำเภอย่านตาขาวโอ้โหจังหวะนี้ฉันแบบชอบมากนะคะ
จังหวัดตรังบ้านของคุณสุภาพรชูมีอายุสี่สิบหกปีนะคะ
คือก่อนเจองูเนี่ยคุณสุภาพรบอกว่าไก่ที่เลี้ยงเนี่ยมันหายไปเกือบสิบตัว
มาถึงบางอ้อเพราะเจอตัวนี้อ้อ
ใช่เจ้าเหลือมตัวนี้นี่เองนะคะที่มากินไก่ในล้าวของฉันนะคะ
แล้วไปเจอจักจะเนี่ยหลักฐานมันทนโทษเลย
เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยโทรแจ้ง

หัวขโมยตัวนี้ต้องแจ้งกู้ภัยนะสุดท้าย
รวบตัวไปได้ค่ะ แจ้งข้อหาอะไรดีอะ มือเปล่า ข่มขู่เจ้าหน้าที่

ฆ่าคนตายที่เจตนาฆ่าไก่ฆ่า
จากงูมาดูตัวเงินตัวทองเขาบอกตัวใหญ่เหมือนกัน
ทีนี้ไปติดอยู่ที่รั้วบ้านเลขที่หนึ่งร้อยเจ็ดนะคะ
ของหมู่บ้านเมืองใหม่มาริน่าตำบลเสม็ดอำเภอเมืองชนบุรีค่ะ
จนต้องตัดรั้วคือมันตัวใหญ่มากแล้วมันไปติดอยู่ดึงก็ดึงไม่ออก
สรุปสุดท้ายต้องเสียรั้วค่ะตัดรั้วลวดหนามออกไปเลย
แล้วก็ค่อยดันมันแล้วมันก็วิ่งกลับเข้าป่าไปเองนะคะ
เฉลิมพลเรือนงามอายุสามสิบเอ็ดปีค่ะ
คนที่พบเห็นเจ้าตัวเงินตัวทองตัวนี้เขาบอกว่า
เห็นมันติดอยู่เนี่ยนานละสองสามชั่วโมง
อาจจะถูกหมาไล่มาตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะหรือมันจะเข้าป่าได้เองนะ
สองสามชั่วโมงทำไมมันยังอยู่เขาบอกเขาสงสาร
โทรแจ้งกู้ภัยมาช่วยเหลือหน่อยนะคะ
สรุปสุดท้ายก็ต้องตัดรั้วแล้วก็ให้มันวิ่งกลับเข้าสู่ป่าที่มันเคยอยู่ต่อไปค่ะ

อืมอะก็ระวังกันเรื่องของงูเงี้ยเขี้ยวขอนะฮะ